ค่ะแล้ว
ใจไปทุกอย่างเลยอะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ ต้องมีการแสดงก่อน อ๋อเออเออที่บอกว่าต้องมีโชว์เนาะ ต้องมีโชว์จะได้ล้วงลึกพี่จิ๊บเยอะขึ้นกว่านี้

นี่ถ้าได้แต่งตัวแบบเต็มนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่

ฉะนั้นเราให้ พี่ จิ๊บเนี่ยที่เราได้สัมผัสมา แล้ว
เพลงสามเพลงของเอวิสที่ชอบที่สุด

เพลงแรกนี่น่าจะเป็นเพลงที่

ชื่อเพลงเนี่ยเป็นชื่อเดียวกับภาพยนตร์เรื่องแรก

ลองให้ฟังดูว่าขึ้นต้นมาจะจำกันได้หรือเปล่านะครับค่ะ

ขนลุกขนลุกเหมือนกันพี่ขาวขนลุก

จะบอกว่าแบบ พอฟังสดๆใกล้ๆแล้วมันแบบ มันได้อารมณ์กว่า มันได้อารมณ์เลยอะทำไมถึง
เพราะว่าเพลงนี้จริงๆเนี่ย
เนี่ยคือหมายถึงความรักที่เขามีให้กับคุณแม่
ครับแต่พอไปใส่ในภาพยนตร์เนี่ย
คนก็ตีความว่าเป็นบทเพลงที่เกี่ยวกับความรัก
นะครับมันอาจจะเริ่มต้นมาจากจิตเจตนาที่ดีที่ความกตัญญูเนี่ยนะ
ที่เขารักคุณแม่เขาเนี่ยมันก็เลยทำให้เพลงนี้โด่งดัง
แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่นุ่มละมุน
นี่ไงบอกว่าละมุน เนี่ย โอ้ อะไรนะมีผู้ชายอย่างนี้
คนไหมคะ ไม่มีหรอ ไม่มี มีคน

แรกแล้วนะ มีอีกเพลงหนึ่ง ครับ

ว่า ฉันฉัน

ฟัง Can you
มีคนเดียว

ชื่อ ดาว

And if you

Would cry.

เดินทาง
โอ้ ตอนนี้ฟังแล้วแบบอยากไปแบบ road trip เนอะแล้วก็ฟังเพลงอะไรเงี้ยมันรู้สึก

ไป เพลงที่สามละเพลงที่ชอบของเอลวิสเพลงที่สามคือเพลงอะไรคะ ชอบ โอเค เพลงต่อ

นะครับก็เอา

ครับ โอเค Oh, this.

Sesyuk.

Suede shoe.

Search you.

เคยเชื่อ
อุ้ยมันมันอย่างเงี้ยเฮ้ย อ๋อรู้แล้วว่าไอตอนที่ต้องทุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ มันสนุกมาก เพราะอย่างงี้โอ้อย่าอย่า อย่าโยนไปเลยค่ะ มัน ตรงนี้ ไง

ดอกหายเลยอะ ดอกหายจริง ดอก

มากขึ้นด้วยนะคะ แล้ว ก็ เออ ฝาก ให้ ให้พี่จิ๊บฝากดีไหมตอนนี้ พี่จิ๊บมี อัลบั้มผลงานเผื่อคุณผู้ชมไม่ได้ดูย้อนหลัง อ่า ใช่ ครับก็ช่วง

ไปพบกับเพื่อนๆ

ใครนะคะที่พลาดไปนะคะดูย้อน
หลังได้ที่ Facebook Fanpage แม่บ้านประจันบานค่ะ ใช่แล้ว

ชมกันลาไปแล้วสวัสดีค่ะ

รอดอเด็กชายพุ่มเกียง เออ เออ
วินก็ขอรถเมล์ โอ้

के तेरे।